เรื่องอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชมมาดูเหตุฆาตกรรมกันบ้างค่ะ
คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ตามมาประกบยิงผู้รับเหมา
จนเสียชีวิตคารถกระบะเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็คือที่โรงเรียนนครหลวงอุดมรัชวิทยา
ที่อำเภอคลองหลวงนะคะตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตพอไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอกระบะคันนี้เลยค่ะ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีบอลทะเบียนเนี่ยเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จอดอยู่หน้าโรงเรียนแล้วประตูรถเนี่ยล็อกทุกบานนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องทุบกระจกเพื่อเปิดประตูแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
ด้านในก็มีศพของนายธวัฒน์สุขสังขารอายุหกสิบสามปี

ก็โดนยิงเข้าที่ลำคอด้านขวาหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัด
แล้วก็บริเวณกระจกข้างคนขับเป็นรอยกระสุนปืนสี่รู
ปลอกกระสุนปืนตกอยู่ข้างรถสี่ปลอก

เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าสามีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วก่อนเกิดเหตุสามีก็ขับรถคันนี้
มาส่งภรรยาให้มาที่โรงเรียน
เพราะว่าภรรยาเปิดร้านอาหารอยู่ในโรงเรียน
พอมาถึงภรรยาก็ลงจากรถไปก่อน
แล้วสามีไม่ได้ลงตามไป
ภรรยาได้ยินเสียงปืนดังสามนัด
ตอนแรกไม่คิดนะว่าเสียงปืนนั้นคือคนร้ายมายิงสามี
แต่เอกใจว่าเอ๊ะทำไมสามีไม่ขับรถตามเข้ามา
ก็เลยเดินกลับไปที่รถปรากฏว่าสามีถูกยิงแล้วนะคะ
แล้วก็เห็นคนร้ายสองคนใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนะคะชุดสืบสวน
ก็ได้ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสคนร้าย
จะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางใกล้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะมีการเรียกผู้รับเหมาคนอื่นในพื้นที่
พยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำ
เบื้องต้นก็มีการตั้งปมสังหารเอาไว้สองประเด็นหลักนะคะ
ก็คือขัดแย้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
กับอีกประเด็นนึงเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าต่อนะคะ